นั้นไหนน้ำไม่จอดน้ำตามเกลียดเซ็นต์
หนังใหญ่เป็นการแสดงมหรสพซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ
ที่จะต้องเล่นกับเงาด้วยการขึงจอแล้วจึงเชิดหนัง

ซึ่งหนังใหญ่เกิดขึ้นในยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้า
ดังนั้นอุปกรณ์สำคัญที่จะให้แสงเงานั่นคือการก่อไฟเผากะลามะพร้าว
ทำให้เกิดแสงนวลจับที่หน้าจอจากด้านหลังบริเวณกลางจอ
และเรียกเวทีการแสดงแบบนี้ว่าร้านเพลิง
ซึ่งมีความงดงามจากแสงและเงาและเปลวไฟยังช่วยทำให้ตัวหนังดูมีชีวิตชีวา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน